นครพนมครับเวลาผ่านมานี่ก็ หลายสัปดาห์แล้วนะครับ
เกิดเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นอายุ สิบหก ปีครับ ถูกดักทุบหัว
มีกลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายเขาดักทุบหัวเขาเขาเจ็บหนัก
แล้วสุดท้ายเขาตายนะครับตำรวจกำลังเร่งล่าตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุครับ
บอกว่ายังไง เขาบอกว่าน้องต้องไม่ตายฟรีนะ
คาดว่าอีกไม่นานตำรวจและเจ้าหน้าที่จะต้องจับตัวคนที่ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้
ตอนนี้ให้กำลังใจคุณแม่และครอบครัวของน้อง
ซึ่งอายุสิบหก ตายจากเหตุการณ์โดนทำร้าย
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่
เขาก็ให้เงินช่วยเหลือในเบื้องต้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว
วัยรุ่นชายอายุสิบหกถูกทำร้ายและสุดท้ายถึงแก่ความตายครับ
ข้อความบอกว่านายวรเมฆหรือว่าเต้อายุ สิบหก ชาวบ้านในหมู่บ้านบ้านดอนแดง
อำเภอท่าอุเทนที่นครพนมกำลังเรียนอยู่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ถูกทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ก่อนตายเนี่ยนายวรเมฆขี่มอเตอร์ไซค์พาเพื่อนซ้อนท้ายไปยังหมู่บ้านดอนแดง
ถูกวัยรุ่นดักทำร้ายจนหัวแตกแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์ผ่านไปเกือบสองอาทิตย์แล้วศพของน้องเผาไปเมื่อยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
แต่ผู้ก่อเหตุดูเหมือนว่าจะยังลอยนวลทำให้ครอบครัวเสียใจมาก
แล้วขอความช่วยเหลือจากสื่อโซเชียลครับช่วยกันแชร์ข้อมูล
เพื่อหาหลักฐานตามตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
วันนี้พิตินักข่าวของเราลงพื้นที่และได้ภาพจากวงจรปิดครับ
ถ่ายภาพเอาไว้คุณผู้ชมดูภาพหลักฐานต่างเหล่านี้นะฮะ

จะเห็นว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์หกคันเข้าไปในหมู่บ้าน
นี่ครับ สี่ทุ่มสี่นาทีในเวลาวงจรปิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ผ่านไปแล้ว ถ้าดูไม่ทันขอดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ
วงจรปิด จังหวะที่มอเตอร์ไซค์ขี่รถผ่านเข้าไปในหมู่บ้าน
นี่ฮะ คันแรกคันที่สอง หลังจากนั้นตามมาอีกสาม สี่
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า หก คันนะฮะอาจจะมีไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วย
วงจรปิดความยาว ยี่สิบสี่ วินาทีครับสี่ทุ่มสี่นาทีบริเวณสี่แยกกลาง
หมู่บ้านห้วยพระกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้นี้สี่คันเขาขี่ตามกัน
อีกมุมหนึ่งตอนสี่ทุ่มห้านาทีวัยรุ่นกลุ่มเดิมขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อกวนโยน
ระเบิดท้ายหมู่บ้านระเบิดดังหนึ่งครั้ง แล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีครับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เร่งเครื่องรถออกไปทางเดิม ลองดูภาพตอนนี้หน่อยนะฮะ
ทุ่มเจ็ดนาทีกล้องวงจรปิดตรงสี่แยกบ้านห้วยพระจะเห็นวัยรุ่นโยน

แล้วก็ขี่รถกลับมาทางหมู่บ้านดอนแดงครับ

เหล่านี้คือภาพหลักฐานถ้าไล่ตามเวลาก็คือในห่วงระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที
จากตอนสี่ทุ่มสี่นาทีมาถึงสี่ทุ่มเจ็ดนาที
ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันไปไล่กันมาและมีเสียงดังคล้ายระเบิดด้วย
พี่ตินักข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ ของในเต้ บอกว่าวันที่เกิดเหตุ
ประมาณสามทุ่ม เต้เนี่ยส่งข้อความมาใน เฟซบุ๊ก ออกไปซื้อของชวนออกไปซื้อของนะฮะ
ตอนแรกปฏิเสธเพราะว่าที่บ้านห้วยพระกับบ้านท่าดอกไม้ คนละหมู่บ้านกันนะนะ
เขามีเหตุการณ์คือวัยรุ่นปาระเบิดใส่กัน แต่ในเต้ยืนยันว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
เขาก็เลยยอมไปด้วย เพราะเป็นห่วง เมื่อกี้พอจะเห็นแชทข้อความใช่ไหมครับ
มาชวนไปซื้อของเขาไม่ได้อยากไปนะรุ่นพี่บอกว่ามันน่ากลัว

มันมีเรื่องกันอยู่เนี่ยแต่เอ้าถ้าเองจะไปเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
รุ่นหน้าร้านค้าประมาณสี่คนเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งยืนจ้องหน้าเขา
กับเต้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นอีกประมาณสิบคน ฝั่งนู้นเนี่ยคว่างท่อนไม้
ใส่ตัวเขากับเต้แต่ไม่โดนนะฮะ หนีจากตรงนั้นพ้นไปได้ไป
เจอวัยรุ่นผู้ชายอีกสามคนดักอยู่ด้านหน้าหนึ่งในนั้นใช้ท่อน
ไม้ฟาดหัวในเต้หนึ่งครั้ง มอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มครับแล้ว
สลบเหมือดทันทีตัวของรุ่นพี่เองก็พลอยล้มตามไปด้วย
โทรศัพท์กระเด็นหายไปครับ พอตั้งหลักได้ก็รีบควานหา แล้ว
ไม่นานนักกลุ่มแรกตามมาปาระเบิดใส่ แต่ไม่โดนเขาต้องวิ่ง
หนีหัวซุกหัวสุนเข้าพงหญ้าครับคู่กรณีวิ่งตามมาแต่ไม่
ทันหยิบโทรศัพท์ โทรตามเพื่อนให้มาช่วย คนก่อเหตุ เขาบอก
ว่าจำไม่ได้ทั้งหมดนะ รุ่นพี่ของในเต้บอกจำไม่ได้ทั้ง
หมด แต่คิดว่าอายุน่าจะประมาณสัก ยี่สิบอะบวกลบประมาณนั้นยัง
วัยรุ่นอยู่หนึ่งในนั้นอวบหน่อยรูปร่าง ตอนนี้ก็ยังงงอยู่
ว่าเหตุใดทำไมกลุ่มนั้นต้องมาตามไล่ทำร้ายเขาทั้งทั้ง
ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยลองฟังเพื่อนรุ่นพี่ของใน
เต้ฮะ รู้สึกผิดครับ
แต่ก็ช่วยอะไรน้องไม่ได้ครับเพราะว่ามันหลายคนครับตอนนั้นก็รู้สึก
ก็ ก็รู้สึกเหมือนว่าแบบต้องโดนครับ อืมทำไมถึงคิดว่าต้องรู้สึกว่าต้องโดน เพราะว่าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มครับ แล้วก็กัน
หลายคนด้วยครับ มองเราถูกไหมเขามองเราตั้งแต่ขับมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหม แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ไม่มีตะโกนพูดอะไรใส่เราเลย คุยอย่างเดียว ไม่มีครับ ครับ นี่คือเพื่อนรุ่นพี่ของนายเต้นะ
ครับส่วนแม่ของในเต้คุณแม่วารีบอกว่าก่อนเกิดเหตุเตือนแล้ว
บอกลูกชายแล้วว่าไม่อยากให้ออกไปไหนเพราะมันมีข่าววัยรุ่น
เขาปลาระเบิดไล่กันอยู่เนี่ยวัยรุ่นเขาตีกันแม่ก็กลัวว่าลูกแม่
จะโดนลูกหลงแต่ลูกก็ยังจะออกไปและสุดท้ายก็มาเกิดเรื่อง
เศร้าขึ้นโดนดักทุบหัวแล้วก็ตายแม่บอกว่าสภาพลูกตอนนั้นคือ
หัวแตกหน้าผากฝั่งขวาตาขวาช้ำใบหน้าบวมปูด หนักกว่านี้คือ
ผมขออนุญาตไม่บรรยายกันละกันเพราะว่าภาพที่แม่เห็นมันสะเทือน
ใจมาก คุณดูภาพแม่ที่กอดกรอบรูปของลูกชายสิครับ ค่ะ รูปหน้า
ศพใช่ไหมคะ รูปหน้าศพของลูกชายคือในเต้รูปนี้ ภาพเดียวกัน
กับเมื่อกี้นี้ที่ได้เห็นตอนที่เราขึ้นเป็นภาพคู่ ตอนที่
น้องเขาใส่ชุดนักศึกษา ถ่ายภาพในชุดยูนิฟอร์ม แม่บอกว่า
สภาพลูกแม่ตอนนั้นคือเละและน่วมไปหมด อยากขอให้ตำรวจจับ
คนร้ายให้ได้โดยเร็ว แล้วเชื่อว่าไอ้คนกลุ่มนั้นเนี่ยมันจง
ใจมาทำร้ายลูกแม่ คิดว่าอาจจะทะเลาะกันมีเรื่องไม่พอใจ
กันตามภาษาวัยรุ่นละมั้ง แต่มันถึงขั้นว่าต้องฆ่าต้องแกล้ง
กันเลยเหรอต้องเอากันขั้นนี้เลยเหรอเนี่ย นี่คือความใน

ป้า อยากถามว่า น้องเต้ไปทำอะไรเขาทำไมเขาถึงทำกับน้องขนาดนี้ กันแม่เป็นแม่เลี้ยงเขามาตั้งแต่กี่ปีอะ แม่ยังไม่เคยทุบตีอะไรขนาดนี้อะและเขามีสิทธิ์อะไรทำไมทำกับลูกแม่แบบป่าเถื่อนแบบนั้นอะ
คือเต้ไปทำอะไรให้เขามากอะเต้ไปฆ่าบ้านฆ่าแบบญาติเขาเหรอแบบเต้ไปทำอะไรให้เขาขนาดนั้นอะ คืออยากรู้อะทำไมถึงทำขนาดนี้
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่สิบสี่บ้านห้วยพระบอกว่าคืนเกิดเหตุ
เนี่ยชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังถึงสองครั้งส่วนตัวก็เชื่อ
ว่าคนก่อเหตุไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านเพราะตัวผู้ใหญ่รู้
จักกับทุกคนนะตอนนี้อยากให้ตำรวจช่วยตามจับกลุ่มวัยรุ่น
ท่าอุเทนที่นครพนม อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อหาตัวคนก่อเหตุมาลงโทษ หากใครมีเบาะแสตำรวจบอกว่าแจ้งมาได้เลย แจ้งไปได้ที่โรงพักท่าอุเทนจังหวัดนครพนม หรือถ้าหากว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุ เห็นข่าวนี้แล้วคุณรู้สึกผิดสำนึกผิด ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจได้ เผื่อหนักมันจะเป็นเบานะ คือไม่รู้แหละว่า ค่ะ
ที่คุณทำน่ะ กะว่าจะเอาถึงขั้นไหนแต่นี่คือเขาตายนะฮะเพราะว่าคุณนี่คือเล่นบริเวณอวัยวะจุดสำคัญเลยส่วนหัว แม่บอกว่ามันเละไปหมดเลยตรงจุดนั้นแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแม่ด้วยอีกครั้งนะครับค่ะ